หลังจากปีใหม่มาคือบางคนบอกว่าพอเริ่มหนึ่งมกรามันก็จะเป็นช่วงแห่งความสุขเริ่มต้นอะไรใหม่
มีแต่เรื่องน่ายินดีแต่ไม่ใช่กับคุณตาวัยเจ็ดสิบหกปีค่ะ
เพราะตั้งแต่หนึ่งมกรามาคุณตาทุกข์ทุกวันเลย มีแต่ความทุกข์เนื่องจากว่าลูกชายเนี่ยนะคะ
หายตัวไปจากบ้านพร้อมกับรถยนต์ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรา
ดังนั้นคุณตาก็เลยร้องเรื่องนี้มาให้ไทยรัฐช่วยด้วยค่ะครับ ไทยรัฐช่วยด้วย ตรงก็กลับมา คุณตาสิงห์บุญยงชาวบ้านหมู่ที่สิบสามบ้านเขา
หักพัฒนาตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีกำลังนั่งจุดธูปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้นายสุรชัยบุญยงหรือโก๊ะอายุสี่สิบหกปีลูกชายที่ได้หายตัวออกไปจากบ้าน
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมากลับมาถึงบ้านสักที
เพราะจนถึงวันนี้ยังไม่มีวี่แววที่จะกลับมา
และยังไม่พบเบาะแสว่าลูกชายไปอยู่ที่ไหน
ซึ่งที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน
ก่อนที่ลูกชายจะหายตัวไปภาพจากกล้องวงจรปิด
สามารถบันทึกภาพรถยนต์ของไนโกะเอาไว้ได้
ขณะที่ขับผ่านไปด้วยความเร็ว
โดยทั้งครอบครัวต่างสงสัยว่าทำไมในโกะต้องขับรถเร็วเกินกว่าปกติ
เพราะโดยปกติแล้วไนโกะเป็นคนขับรถช้า
ล่าสุดทางครอบครัวไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรอำเภอโป่งน้ำร้อน

เพราะลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวและเป็นคนนิสัยดี
ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ตอนนี้ครอบครัวมืดแปดด้านไม่รู้จะไปค้นหาหรือติดตามตัวได้ที่ไหน
หากใครรู้หรือมีเบาะแสช่วยแจ้งหรือติดต่อครอบครัวมาด้วย
เพราะทุกคนเป็นห่วง เดี๋ยวเราตามประเด็นนี้ให้กับคุณตาต่อด้วยนะฮะ